ผู้ชายคนหนึ่งเขามีความเครียดสะสมหลายอย่างกับเรื่องของปัญหาส่วนตัว
ประกอบกับคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเขาเนี่ย
ชอบตั้งวงกินเหล้าเสียงดังเออะโวยวาย
พอเครียดขึ้นมาจู่นะเอาปืนปรีเข้าไปหาคนกลุ่มนั้น
ยิงตายไปสองในสี่ครับ
โดยที่ไม่ได้มีความทะเลาะอะไรกันมาก่อน
เหตุผลแค่ว่าชอบกินเหล้าแล้วส่งเสียงดังอยู่หน้าบ้าน

เมียของคนก่อเหตุเดินมาเตือนคนในวงเล่าว่า
ถ้าผัวเขาออกมาอย่าไปตอบโต้นะ

สักพักหนึ่งผัวออกมายิงปั้งปั้ง
ตายไปเลยสองคนคุณผู้ชมคาวงเล่าเลย

ที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช

ผู้ก่อเหตุคือนายพักดีสิงหาเสม

เดิมเป็นหัวหน้าสำนักงานที่ดิน

ใช้ปืนจุดสามห้าเจ็ดกราดยิงใส่กลางวงเล่า

แล้วก็นายเอกพงศ์สุวรรณผลหรือว่าในพงศ

ทั้งสองคนถูกยิงที่หัวเสียชีวิตคาที่นะครับ

กระโดดหนีทันรอดตายอย่างหุดหวิด

รอดตายในวงเล่าสองคนนั้น

กับนายชะนันทัศน์
เขาบอกว่าก็เมื่อคืน
เขากับเพื่อนสี่คนก็นั่งกิน

มันเป็นทางที่แบบว่าตรงกลางพอดี

มีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นเมียของผู้ก่อเหตุ
เดินเข้ามาซึ่งบ้านอยู่ใกล้กัน

ไม่ต้องพูดอะไรนะอย่าตอบโต้นะ

เงียบไว้นะหลังจากนั้น
เพียงไม่กี่นาทีครับพอภรรยาเดินไป
ปุ๊บฝ่ายสามีปรีเข้าไป

สิ้นเสียงพูดประโยคนี้ยิงรัวใส่วงเล่าสี่นัด โอ้โห

วิ่งกระโดดตบรอดตายอย่างหุดหวิด

แล้วก็บอกว่าที่ก่อเหตุเนี่ยผมเครียด

ผมรำคาญกลุ่มผู้ตาย
อันนี้คนก่อเหตุยังยิ้มอยู่นะตอนไปมอบตัวยิ้มอยู่เลย เขาเนี่ยไม่ ยิ้มได้เนอะ
คือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้ว
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวน
อย่างไรก็ตามทางกลุ่มผู้ตายเองก็เดินทางไปขอคัดค้านการประกันตัวในชั้นศาลด้วย
เพราะว่ากลัวว่าจะไม่ปลอดภัยไม่รู้ว่าพอรอดมาแล้วจะไปยิงเพื่อนเขาอีกหรือเปล่าก็ไม่ทราบ

ญาติพี่น้องร้องไห้กันระงมทีเดียว
โดยเฉพาะภรรยาของนายพงเทพคนนี้ นั่งร้องไห้ตลอดเวลา
ก็ไม่คิดว่าจะถูกเพื่อนบ้านจะมายิง ตายแบบนี้